เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องในครอบครัว
ลูกสาวรู้ว่าคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
ก็เลยตัดสินใจพาไปถ่ายรูปร่วมกันเป็นภาพครอบครัว
เห็นไหมคุณผู้ชมนี่คือตอนที่คุณแม่เนี่ยต้องใช้แบบวอคเกอร์นะ
ไปถึงที่ถ่ายภาพแล้วก็ไปพร้อมกับลูกสาวใส่ชุดคุย
จริงลูกสาวยังไม่ได้รับปริญญานะคะ
แต่อยากถ่ายภาพนี้ เก็บไว้โดยที่ภาพนี้มีแม่น่ะอยู่ด้วย เก็บไว้ก่อน
นี่แหละค่ะก็เลยเป็นภาพที่ออกมา
แล้วคุณแม่เนี่ย มีอาการป่วยเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายค่ะ
ซึ่งลูกสาวบอกเลยนะอยากใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้คุ้มค่าที่สุด
แล้วถึงแม้ยังไม่ถึงกำหนดรับปริญญาก็ตาม

พอถึงวันหนึ่งที่ตัวลูกสาวรับปริญญาแล้ว
คุณแม่ก็แน่นอนค่ะยังอยู่ในใจเสมอ
ทีนี้ล่าสุดเนี่ยเราทราบข้อมูลว่า
คุณแม่ไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้วนะคะ
นักข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านหลังนี้ค่ะ
บ้านหลังนี้อยู่ที่อำเภอพุนพินที่จังหวัดสุราธานี
เป็นบ้านหลังที่จัดงานศพให้กับคุณแม่กิมไลท์

แล้วเราก็ไปเจอลูกสาวลูกสาวก็คือคุณหมิว
คุณหมิวปริยาพรสุขแสง
บอกว่าคุณแม่ตรวจพบมะเร็งตับระยะสุดท้าย
เมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมาเดือนมกราเลยค่ะ
ครอบครัวพยายามหาทางรักษามาตลอดนะคะ

คุณหมอแจ้งว่าไม่มีทางรักษาแล้ว
หลังจากนั้นเนี่ยคุณแม่อาการซุดลงซุดลงเรื่อยค่ะ

ชวนกันไปถ่ายรูปครอบครัวแล้วก็รูปชุดคุย
เพราะว่าเดี๋ยวคุณหมิวจะรับปริญญาเดือนกันยา
ใกล้จะรับปริญญาแล้วแล้วคุณแม่อยากเห็นมากเลย
ลูกสาวรับปริญญาแต่อาการคุณแม่ก็แย่ลงทุกวันทุกวัน

ตลอดเวลาการถ่ายรูปนะคุณผู้ชม
คุณแม่เนี่ยยิ้มตลอดค่ะ
ทุกคนรู้สึกได้ว่ารอยยิ้มของคุณแม่น่ะ
ข้างในร่างกายจริงคุณแม่น่าจะเจ็บปวดมาก
คิดดูสิพอถ่ายรูปได้เดือนนึงนะพี่เบิร์ต

แล้วจะมีพิธีชาปนกิจคุณแม่เนี่ย
ที่วัดบางมะเดือในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ค่ะ